โทนโคราชจะมีรูปแบบเฉพาะตัวที่โดดเด่น ตัวโทนจะทำด้วยดินเผาและขึงหน้าโทนด้วยหนังงูเหลือม
โดยตัวโทนมีความยาวประมาณยี่สิบสามนิ้วมีสามส่วนคือ
คอโทนหรือที่ช่างจะเรียกว่าหม้อโทนที่เริ่มจากหน้าโทนซึ่งขึงหนังโทนให้แน่นด้วยเส้นหวายยึดจากขอบหนังโทนไปร้อยยึดตรงข้อของปลายคอโทน
ส่วนที่สองปลีโทนต่อจากคอโทนมีรูปร่างคล้ายปลีกล้วย
และก้นโทนต่อจากปลีโทนมีลักษณะบานม้วนเป็นขอบกลมเหมือนปากลำโพง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน